วัดราชบุรีฮะอดีตตำรวจเพาะนกยูงขาย
ทำเป็นเล่นเขาบอกว่าสร้างรายได้อย่างดีเลยครับ โอ้

เป็นเพาะคนใหญ่อย่างนี้เลยนะโอ้โฮโอ้โฮโอ้โฮโอ้โฮโอ้โฮโอ้โฮโอ้โฮโอ้โฮโอ้โฮ

ถานที่ตรงนี้เขาเรียกว่าแหล่งการเรียนรู้เพาะพันนกยูง
เวลามันรำแพนะครับเขาบอกว่าเขาเนี่ยเป็น
เพื่อเป็นการสร้างรายได้ในวัยเกษียณนั่นเอง

เขาบอกว่านกยูงเขามีมากมายหลายสายพันธุนะ

ก็เป็นการผสมสายพันธุ์จนได้สีที่ออกมาเป็นแบบนี้นะฮะ

ลูกผสมไทยอินเดียและนกยูงเผือกด้วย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

นกยุงไทยมันจะแก้มสีเหลืองหงอนเนี่ยเป็นรูปผู้กันจีน
ปีกสีเขียวแมงทับขาสีดำที่เคยเห็นทั่วไป
ส่วนนกยุงอินเดียหรือนกยุงฟ้าเนี่ยแก้มมันจะสีขาว
อนรูปพัดจีนปีกเนี่ยจะเป็นลายนะขาก็จะเป็นสีขาวด้วย
ส่วนนกยุงสีขาวหรือนกยูงผืกมันจะมีสีขาวตลอดทั้งตัวนั่นแหละ
ดิฉันเคยเห็นตัวขาวเลย
ขอไปไข่ไข่ของไข่
คือเขาเรียกว่าการเพาะพันธุ์ของเขามันมีสองแบบนะคุณผู้ชมนะมีแบบธรรมชาติแล้วก็แบบกกไข่ในตู้อบ
บอกเลยว่าวิธีการมันต้องศึกษาเรียนรู้

แล้วถามว่าราคาเป็นยังไงบ้างถ้าเกิดว่า
ได้ทำการเพาะเลี้ยงและประสบความสำเร็จ

ถึงหนึ่งหมื่นบาทขึ้นอยู่กับอายุของนกยูง
ผมก็ไม่รู้หรอกครับว่ามันจะต้องอายุเท่าไหร่

เพราะฉะนั้นไปโทรหาเขา
หรือเข้าไปเช็คข้อมูลข่าวสารเพิ่มเติม
บิ๊กฮงมัศยวนิชกุลนะฮะ

ดูขาวนี่น่าจะเป็นนกยูงเผือก

น่าสนใจนะเพิ่งเห็นเหมือนกันสีแปลกแบบนี้นะคะ